คุณผู้ชมครับไปดูที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์หรูกลางหุบเขาเลยนะภายในอุทยานแห่งชาติ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย
แล้วก็ที่สำคัญไปพบทั้งอาวุธปืน

ที่ถูกเก็บไว้ในสำนักสงฆ์แห่งนี้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะ
โดยตำรวจทหารเข้าตรวจค้นสำนักสงฆ์อุทธกาบราม
ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง

และที่สำคัญอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า ครับ
หลังชาวบ้านร้องเรียนว่าที่นี่เนี่ย
เคยพบว่ามีอาวุธ

แล้วเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจก็พบจริง
และชาวบ้านเคยร้องเรียนว่าที่นี่เป็นแหล่งมั่วสุม
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
ก็มีพระเฉลิมชัยอินทวันโนเป็นผู้ดูแล
แล้วก็พบโรงเก็บไม้กระยาเลยอยู่บริเวณด้านหลัง
ซึ่งมีไม้ขนาดต่างแล้วก็ไม้แผ่นกระดานจำนวนมากครับ
โดยพระเฉลิมชัยชี้แจงว่าไม้ทั้งหมดได้มาอย่างถูกต้อง
โดยมีทั้งที่ซื้อมาจากโรงไม้ในพื้นที่
และไม้ที่ซื้อมาจากจังหวัดสตูน

แล้วก็เรือนรับรองสร้างด้วยไม้นะครับ
ภายในมีเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งที่นอนแอร์และก็อื่นด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจพบสิ่งเทียมอาวุธชนิด
พร้อมกับแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืนอีกจำนวน สี่ อัน
ซุกซ่อนอยู่ในตู้หลังห้องโถงปฏิบัติธรรม
สอบถามเจ้าอาวาสสอบถามพระผู้ดูแลนะคือพระเฉลิมชัยเนี่ยนะฮะ
เฉลิมชัยบอกว่าปืนที่มีอยู่เนี่ย

ลิงชอบมาวุ่นวายภายในวัด
โดยญาติโยมซื้อมามอบให้
ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจยึดไว้

และที่สำคัญคือต้องประสานเจ้าหน้าที่อุทยานเขาปู่เขาย่า
เข้าตรวจสอบแนวเขตของสำนักสงฆ์
ที่ก่อสร้างอยู่ในพื้นที่อุทยาน
และการที่มาพบไม้ต่างนะฮะ

ไม้กระดานต่างที่เหมือนถูกแปรรูปไว้แล้วเนี่ย ค่ะ
มันจะเกี่ยวข้องกับไม้ในพื้นที่ป่าหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ไปยืนชี้ป้าย
เขียนโดยสำนักสงฆ์บอกเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยนะ
นั่นสิตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบตกลงแล้ว
เป็นพื้นที่ของอุทยานหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า

เข้าร่วมในโครงการพุทธอุทยานตามนโยบายของกรมป่าไม้
คือถ้าวัดแห่งใดหรือสำนักสงฆ์แห่งใด

ก็ต้องเข้าโครงการนี้นะให้ถูกต้องนะครับ
แต่สำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่ได้มีการตอบรับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบแนวเขต
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างว่ายังคงอยู่ในพื้นที่เท่าเดิม

หากพบว่ามีการบุกรุกล้ำไปพื้นที่ของอุทยาน
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ